วันนี้ช่วงเที่ยงนะคะถ้าใครไปเดินแถวประตูน้ำตรงนั้นมีห้างอยู่ใช่ไหมคะ ครับ
เขาบอกเขาวิ่งแตกตื่นหนีตายกันพันละวันเลยนะคะ
เพราะมันมีเหตุวิ่งไล่แทงกัน
เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้ที่เป็นชาวเมียนมาร์ทั้งคู่
ฝ่ายผู้ชายค่ะถือมีดแล้ววิ่งตามไปไล่แทงแทงฝ่ายเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง
สุดท้ายเขาตายอยู่ตรงนั้นเลยหน้าห้างเลยนะคะ

ก็เพื่อนคนนี้ชอบไปบอกเจ้านายว่าเขาไม่ขยันทำงานเอาแต่เล่นโทรศัพท์
แทงตายเลยค่ะบอกไปฟ้องนายไม่พอใจโมโห
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงนะคะในพื้นที่ของสอนอพญาไทยค่ะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ผู้ตายคือนางสาวพิวมาอองอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวเมียนมาร์
ถูกแทงเข้าไปที่ตัวที่แขนแล้วก็ที่หลังเนี่ยห้าแผลด้วยกันนะคะ
หายใจรวยรินอยู่ในเต็นต์ร้านขายของ
แม่ค้าที่อยู่ใกล้เคียงก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาปั๊มหัวใจนะคะ
ปั๊มกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
ยื้อไม่ไหวจริงเธอเสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุเป็นชาวเมียนมาร์เหมือนกันชื่อเท็จลินอูนะคะ

แต่ว่ามีรอปภเขาจับเอาไว้ได้นะคะ
ก็เลยถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สนพญาไทยทันที
ผู้กำกับการสอนอพญาไทยบอกว่าเบื้องต้นจากการสอบปากคำเนี่ย
คนตายกับคนก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เขาตั้งแผงขายผลไม้ซึ่งก็มีนายจ้างคนเดียวกันค่ะ
คนก่อเหตุดูแลแผงผลไม้แผงหนึ่ง
ส่วนคนตายเนี่ยอยู่อีกแผงหนึ่งแต่ห่างกันแค่ร้อยเมตร สาเหตุที่ฆ่าเพราะบอกว่าผู้ตายอะชอบไปฟ้องนายจ้างว่าเขาไม่ขยันทำงานเอาแต่เล่น
โทรศัพท์เขาก็เลยโมโหและบันดาลโทษะ
ใช้มีดพับยาวสามนิ้วแทงไปห้าแผลค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เร่งตรวจสอบบาดแผลผู้ตายตรงจุดเกิดเหตุ
ที่เจ้าหน้าที่เอาผ้าเอาอุปกรณ์ต่างมากั้นพื้นที่เอาไว้นะคะ
หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงก็นำร่างของผู้ตายออกมาจากจุด
ขึ้นรถกู้ภัยส่งสถาบันนิติเวช เพื่อนร่วมงานหรือพ่อค้าแม่ค้าแถวๆนั้นนะคะ
เขาก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าปมเหตุในการก่อเหตุคืออะไร
เห็นอีกทีนึงคือเขาวิ่งไล่แทงกันแล้ว
ถามคนขับตุ๊กที่จอดอยู่มันมักจะมีตุ๊กจอดรอรับผู้โดยสารใช่ไหมคะ
อยู่ตรงหน้าห้างนั่นนะคะอยู่เยื้องกับจุดเกิดเหตุเลย
เขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนคนวิ่งไล่กันมา
ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีการแทงกัน
เห็นคนวิ่งไล่กันมาแล้วก็เสียงเออะโวยวาย

แต่ว่ามีพี่รอปภมาจับตัวเอาไว้ได้
ซึ่งคนก่อเหตุก็ไม่ได้ขัดขืนนะคะ
แต่เห็นว่าคนก่อเหตุอะไปกอดกับแฟนสาวแล้วร้องไห้ค่ะ เขาวิ่งเขาวิ่งแล้วก็ ครับหายใจรวยรินแล้วนอนจมกองเลือด วิ่งไล่จับ คือพอพวกรปภไปตะครุบเขาเขาต่อสู้ขัดขืนไหม ไม่ครับไม่ครับเขายอมเขายอมจำนนเลยเขาก็ร้องไห้กอดกันกับแฟน
ทีนี้พอตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุมาที่สนพญาไทยนะคะ

คือผู้สื่อข่าวบอกว่าสีหน้าเขาเนี่ยค่อนข้างจะเศร้า

แล้วก็มีแฟนสาวนั่งอยู่ข้างนั่งร้องไห้ตลอด

ผู้ต้องหาก็พยายามเช็ดน้ำตาให้แฟน

ทีนี้จังหวะที่คุมตัวนายเท็จลินอูเข้าห้องควบคุมผู้ต้องหาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณไปฆ่าเขาทำไมยังไงแบบไหน
เขาตอบว่าอะไรลองไปฟังสิค่ะ

จริงแล้วเขาพูดมาประโยคนึงว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ครับ

แฟนสาวบอกว่าแฟนเพิ่งมาทำงานตั้งแผงขายผลไม้ได้ประมาณสี่ถึงห้าเดือนเอง
แต่คนตายทำมาสิบปีแล้ว
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องจริงว่าเขาทะเลาะอะไรกันจนมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ก็ไม่อยากจะถามอะไรแฟนหนุ่มมากเพราะเหตุการณ์มันก็เกิดไปแล้ว
ซึ่งแฟนหนุ่มพูดกับเธอแค่ว่าให้รอเขานะ
เวลา คือว่ามึงแบบว่าแล้วลูกไม่เท่ากันพวกแบบนี้เลยค่ะ อ่า เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังบ้างไหมว่าทำไมถึงต้องไปก่อเหตุแทงถึงขนาดนั้นอะก่อนจะแทงเขาอะ ไม่ค่ะร้านนี้หนูไม่ต้องถามเขาค่ะหนูต้องอยู่ขั้นเขา แล้วเราให้ปลอบเขายังไงบ้างเมื่อกี้ที่นั่งกอดกันเมื่อกี้ หนูต้องรอเขาค่ะว่าเขาเป็นยังไง หนูต้องรอเขา เบื้องต้นตำรวจสนพญาไทแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ก็คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ส่วนในจ้างของผู้ต้องหาและผู้ตายเนี่ย

ให้สัมภาษณ์หรือว่าชี้แจงหรือให้ข้อมูลอะไรค่ะ